สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ยังแผลงฤทธิ์ต่อเนื่องครับ
แล้วอาการแผลงฤทธิ์ของรัฐธรรมนูญปีหกสิบ ก็ยังมีปัญหาตามมาอีกเยอะ
รัฐมนูลปีหกศูนย์ถูกค่อนคอร์ดว่าเป็นรัฐมนูลที่ร่างขึ้นมา
เพื่อส่งต่อสืบทอดอำนาจ ให้สว โหวตนายกรัฐมนตรีได้นั่นก็เรื่องหนึ่ง
รัฐมนูลปีหกสิบถูกค่อนขอดว่า มีเป้าหมายเป้าประสงค์จะให้พรรคใหญ่
ลด ทำให้เล็กลง ก็เลยไปออกแบบกฎเกณฑ์กติกาการเลือกตั้งการนับคะแนน
ในที่สุด เมื่อไม่อยากให้พรรคใหญ่ใหญ่เกินไปเดี๋ยวจะมารวบอำนาจในสภา พรรคเพื่อไทย
เห็นไหมครับ มีสอสอร้อยกว่าคนแต่ไม่มีบัญชีรายชื่อแม้แต่คนเดียว
นั่นเป็นผลพวงการออกแบบ แล้วที่สำคัญก็คือว่า
พักเล็กที่เรียกกันพรรคขนาดจิ๋ว มีคะแนน สามหมื่น กว่า สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น จนไปถึง เจ็ดหมื่น
ได้ผู้แทนพรรคละคน สิบเอ็ดพรรคมั้งครับพรรคละคนพรรคละคน
ขณะนี้ หัวหน้าพักที่เป็นสสพักละคนนี่แหละครับ
กำลังจะทำให้รัฐบาลปวดหัวไม่สิ้นไม่สุด
ล่าสุด ที่ทำท่าว่า
เหมือน จะตกลงกันได้สงบเสงี่ยมเรียบร้อย
อ้าวพอมาถึงวันหนึ่ง เขาบอกว่า เขาไม่ได้ตำแหน่งตามที่ตกลงกันไว้
ไม่ว่าจะตำแหน่งประธานกรรมธิการหรือตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรี
หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นตำแหน่งทางการเมืองเพิ่มเติม
เขาก็ส่งสัญญาณว่า จะขยับตัวกันอีกแล้ว
ส่งสัญญาณว่า อาจจะไม่ยกมือให้รัฐบาล
เป็นฝ่ายค้านเขาเรียกว่าฝ่ายค้านอิสระ
หรือเป็นฝ่ายค้านในรัฐบาล
ดูหัวข่าวเมื่อวานสิครับ
พักเล็ก เลิกร่วมรัฐบาล
ธรรมนัฐโยนผู้ใหญ่ให้แก้
บางฉบับบอกห้าพรรคเล็กหึ่มถอนตัว
อีกฉบับบอกห้าพักเล็กทำขู่ถอนตัว
ประชด พลังประชารัฐไม่เห็นหัว
อาการอย่างนี้เนี่ยคอการเมืองเขา พอดูออกครับ
ว่า อย่าไปตื่นเต้นมากนัก
อาการแบบนี้ต้องการให้คนไปเคลียร์
แล้วถ้าเคลียร์กันจบ ทุกอย่างก็อยู่กันต่อไปได้

แพงหรือถูกมากน้อยแค่ไหน
อาการแบบนี้เขาบอกว่าเวลาไม่ได้ดังใจก็แผลงฤทธิ์กันทีนึง
แล้วรอให้คนไปรูปหลัง
ถ้าแผลงฤทธิ์ไม่มากก็ลูบหลังเบา
ถ้าผลของการแผลงฤทธิ์นั้นมันจะทำให้ถึงรัฐบาลล่มได้
อ้าวค่ารูปหลังก็ต้องแพงหน่อย
ต้องลูบหลังกันหนักหน่อย ก็จะอยู่กันในอาการอย่างนี้
ยิ่งรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำอย่างนี้
เราก็ได้เห็นว่าโหวตกันในสภาเมื่อวานซืน
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับข้อบังคับการประชุมสภาที่เป็นยัตติ
ปรากฏว่า ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับกรรมธิการ
ก็เรียกว่ากลุ่มฝ่ายค้านนั่นแหละ ชนะโหวตครับ
นี่ส่งสัญญาณให้เห็นแล้ว ส่งสัญญาณอันตรายให้เห็นแล้วว่า
รัฐบาลปริ่มน้ำถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เจอปัญหานี้แน่
เจอปัญหานี้แน่เห็นไหมล่ะครับว่านี่คือผลพวงของรัฐมนูลปีหกศูนย์
ที่ต้องการลด พลังพรรคใหญ่เพิ่มพลังพรรคเล็กให้เป็นเบี้ยหัวแตกไว้อย่างนี้
เรื่องแบบนี้ไม่ใช่มันเพิ่งเกิด ในอดีต ก็มีรัฐธรรมนูญที่เป็นแบบนี้
รัฐมนูลที่ไม่ต้องการให้พรรคเข้มแข็ง รัฐธรรมนูญที่บอกว่า ไม่ต้องสังกัดพรรค

ฉะนั้น บรรดาสสอิสระที่ไม่สังกัดพรรคนี่แหละครับ
ก็คือก่อปัญหา เขาถึงนินทากันในตอนนั้นว่า

ไปต่อรองไปตกลงกัน ว่าค่ายกมือเท่าไหร่
สถานการณ์มันผ่านไปนานแล้วนะครับ เป็นอดีตไปแล้ว
อยู่ขึ้นมาคนร่างรัฐมนูลฉบับนี้ไปปลุกผีขึ้นมาอีก
ไปปลุกผีให้มันเกิดสภาพ มีพรรคจิ๋วพรรคละหนึ่งคนละหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคน
มาต่อรองกันอีก มาทำให้รัฐบาลถึงเสียงปริ่มน้ำมีปัญหาอีก
แล้วนำมาสู่อย่างที่บอกอะ แผลงฤทธิ์กันทีนึงก็เคลียร์กันทีนึง
แผลงฤทธิ์กันทีนึงก็ลูบหลังกันทีนึง ก็จะอยู่ในสภาพอย่างนี้
ก็จะอยู่ในภาพหนึ่งโทษอย่างอื่นไม่ได้เลยครับ
ต้องโทษคนออกแบบรัฐมนูล ก็นี่ไง มัวแต่จะไปออกแบบหวังผลอีกด้านหนึ่ง
ไม่ได้คำนึงถึงผลที่ตามมาเป็นยังไง แล้วก็มีข่าวในทำนองที่ว่า
ถ้าไม่ได้ตำแหน่งฝ่ายบริหาร ขอได้ตำแหน่ง ใน ในฝ่ายนิติบัญญัติก็ดี
เขาต้องการอะไรครับ เขาต้องการเป็นประธานกรรมาธิการกัน
ประธานกรรมธิการต้องรู้นะครับว่าในอดีตเขาใช้สอสอที่มีวัยวุฒิ
มีคุณวุฒิเป็นสสมาแล้วหลายหลายสมัยเพราะประธานกรรมาธิการต้องนั่งหัวโต๊ะ
คนที่เป็นสมาชิกกรรมธิการ ชุดแต่ละชุดเนี่ยพักโน้นพักนี้เขาก็ส่งมา
ส่งคนที่ มีความสำคัญมา แล้วถ้า
เอาคนที่อ่อนพรรษาทางการเมืองเพิ่งเป็นสอสอสมัยแรก
มีวุฒิภาวะที่เป็นที่ยอมรับไม่ได้อายุก็ยังน้อยอยู่
แล้วไปนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานกรรมการกรรมาธิการ ไม่เกรงใจกรรมาธิการจากพรรคอื่นเขามั่งเหรอ
ไม่เกรงใจข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เวลาเรียกมาให้ข้อมูลตรวจสอบเรื่องนั้นเรื่องนี้
เกรงใจเขามั่งเหรอแล้วเวลาประธานกรรมธิการ
นำคณะกรรมธิการไปดูงานไปศึกษาไปดูงานต่างประเทศ
ไปเจอทูตต้องไปเจอคนสำคัญ แล้ว ได้ประธานกรรมธิการ ที่ อ่อนเยาว์วุฒิภาวะ
เยาทั้งคุณสมบัติ มันเสียถึง สภาโดยรวมนะครับ
ผมเป็นสสมาก่อนอยู่ในกรรมธิการมาก่อนรู้เลยว่าในอดีตเนี่ยคนที่เป็นกรรมธิการ
จะต้องเป็นที่ยอมรับของเพื่อนเพื่อนกรรมาธิการที่มาจากแต่ละพรรค
ไม่ใช่เอาใครก็ได้ ฉะนั้น ที่เป็นสสสมัยแรก เป็นสสคนเดียว
พรรคเดียวมีคนเดียว แล้วแผลงฤทธิ์ว่าถ้าอย่างนั้นไม่ได้ตำแหน่งฝ่ายบริหาร
จะต้องมาได้ตำแหน่งในฝ่ายของนิติบัญญัติ ก็คือเป็นประธานกรรมธิการ
เรื่องนี้ต้องคิดกันดีดีครับ เรื่องนี้เนี่ยหัวหน้าพัก
ที่เป็นหัวหน้าพักแก่นำเนี่ย ต้องปรึกษากันดีๆปรึกษาท่านประธานชวน
ว่าเหมาะไหมที่จะส่งคนแบบนี้แบบนี้มาเป็นประธานกรรมธิการ
เพราะวันก่อนประธานชวนก็ยังเคยติงนี่ ว่า อยากจะฝากไปถึงประธานและกรรมาธิการ
เวลาไปต่างประเทศอย่าไปทำอะไรให้มันอับอายขายหน้ามาถึงสภาของไทย
ฉะนั้น วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เอามายืนยันว่า
สิ่งที่กำลังจะเกิด ที่เขากำลังจะต่อรองกันใหม่
ในภาวะที่รัฐบาลอยู่ในภาวะที่เรียกว่า เจอนั่นเจอนี่ปัญหาตั้งเยอะแยะ
ฉะนั้นพอมีการต่อรองยึกยักกันใหม่แผลงฤทธิ์กันใหม่ก็ปวดหัวกันใหม่และก็จะปวดหัวกันต่อ
ไม่ต้องโทษใครหรอกครับโทษคนร่างรัฐมนูล
ซึ่งขณะนี้ไปอยู่ที่ไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย
นี่คือขีดเส้นใต้การเมือง วันเสาร์นี้กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ